ข่าวต่อไปเป็นคลิปอุทาหรณ์นะคะใครที่ทำงานอยู่กับประตูใหญ่
อันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าประตูมันพังหรือเปล่า
ข้างในอะไรลงมาเมื่อไหร่ข้างในอะไรมันเสียหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ทำอะไรระมัดระวังนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาทำงานอยู่ที่โกดังโรงงานแห่งหนึ่ง
กำลังดึงประตูเหล็กที่มันเสียงดังที่มันจะต้องดึงจากด้านบน
พยายามดึงลงมาค่ะประตูเหล็กล้มลงมาอืม
หลุดลงมาร่วงลงมานี่นะคะเกือบทับ เฉียดฉิวหวุดหวิดนิดเดียว

มันเป็นลักษณะประตูแบบพับ ประตูเฟียมค่ะพับพับ
แล้วมันเป็นเหล็กนะอันเนี้ย เนี่ยค่ะปิดด้านหนึ่งแล้ว ค่ะ
เดินกลับไปปิดจะไปปิดอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ
ด้านที่ตัวเองเพิ่งปิดไปมันล้มทับลงมานะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นโรงงานไงคะ
ก็เลยมีกล้องวงจรปิดเนี่ยพอเกือบถูกล้มทับเนี่ย
เขาเอามือขวาจับมือถึงก็เอามือทาบอกโอ้โห
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็รอดมาได้หวุดหวิดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าของโพสต์โพสต์นี้นะคะเป็นบุคคลในภาพนั่นแหละ
กำลังเดินไปเปิดประตูผลักเก็บประตูด้านขวาก่อน
แล้วก็เดินไปเปิดประตูอีกด้านหนึ่ง
เพื่อเตรียมเปิดโรงงานตามกิจวัตรประจำวันของเขาเลยนะ
แต่ขณะที่เดินไปช่วงกลางประตูประตูที่ด้านขวาอยู่ด้านขวา
ซึ่งเปิดเนี่ยอันนี้มาเปิดอันนี้ก่อนด้านขวา
เปิดไปแล้วเรียบร้อยกำลังจะไปเปิดอีกด้าน
เนี่ยประตูด้านที่เปิดออกไปเนี่ยนะคะมันร่วงลงมาฟาดกับพื้นอย่างแรง
ย้ำว่าฟาดกว่าพื้นนะไม่ได้ฟาดโดนเขานะคะ
เขาบอกว่าจังหวะนั้นเขาหันมาได้ยินคือเขาได้ยินเสียง
เขาก็เลยหันมาแล้วเจอพอดีเขาก็เลยเอี้ยวตัว
คือดิฉันว่าเขารอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะประตูอีกด้านหนึ่งอะค่ะ
มันกันไว้นิดนึงนะคือประตูมันล้มลงมาแล้วมันไปโดนไอ้ประตูอีกฝั่งนึงอ่
มันเลยไม่หล่นโดนเขาพอดีไงมันมีประตูอีกอันนึงกั้นเดี๋ยวดูดูจังหวะล้มนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตดูดี เขาบอกว่าเขาตกใจมากแต่มันเขาบอกเห็นแบบเฉียดฉิวมากอะ
เนี่ยมันไปโดนประตูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ก็เลยไม่โดนอย่างจังนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาบอกว่าลมที่มันเกิดจากประตูที่มันตกลงมาที่พื้นหล่นมาที่พื้นเนี่ยโอ้โหกระพือใจหายไปเลยนะคะ
ท่านต้องจับไว้แบบนี้เนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายรอดตายเฉียดตายหวุดหวิด
แล้วเขาบอกว่าใจสั่นทั้งวันเลยคุณวันนั้น
ใครที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะคะระมัดระวังนะคะ
ถึงกับทำท่าทาบอกแล้วก็บอกเดชะบุญ อย่างนั้น เลย เด ชะบุญ